คุณผู้ชมเราไปดูความคืบหน้าในต่างประเทศกันหน่อยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์ซึนามิซัดถล่มที่อินโดนีเซีย
ก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากครับ

ช่วยเหลือเด็กวัยห้าขวบออกมาได้อย่างปฏิหาร
รอดชีวิตหลังจากติดอยู่ในซากของรถที่ถูก
ทุกอย่างทับถมอยู่นานถึงสิบสองชั่วโมงครับ

อารีเป็นเด็กชาวอินโดนีเซีย

หลังจากทางเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงร้องของเด็กออกมาจากซากปรักหักพัง
ที่มีซากของรถยนต์ทับอยู่ด้านบน

ขณะที่เด็กชายร่างกายแบบเปลือเปื้อน
ค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายครับ
เข้าไปช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ได้
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปแน่นอนครับ
ผู้คนก็ยกย่องให้เด็กน้อยคนนี้เป็นผู้รอดชีวิตที่เป็นเด็กมหัศจรรย์
วัยเพียงห้าขวบมีความอดทนต่อสิ่งที่เจอนะครับ
เหตุการณ์ภัยพิบัตรซึนามิในครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ศพ
และมีผู้บาดเจ็บอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ราย
ทางด้านผู้เชี่ยวชาญก็คาดว่าคลื่นยักษ์ซึนามินั้นได้พัดถล่มชายฝั่งของอินโดนีเซีย
ในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการประทุของภูเขาไฟอนักกากตัว
ขณะนี้ก็ยังมีความพยายามในการเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตและผู้สูญหาย
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงเตือนให้ประชาชนอยู่ห่างจากสถานที่เกิดเหตุและชายฝั่ง
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ